ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบปีมาเช่าตึกแถวพระรามสามนะคะ

จะเปิดธุรกิจรับส่งพัสดุต่าง

อะไรไม่รู้ข้างบนตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นหนู
ก็เลยให้เจ้าหน้าที่มาดูซิมันเป็นหนูหรือเปล่า

มันคือคือมันไม่มีชีวิตแล้วค่ะคุณ

คือไปเจอกระสอบปุ๋ยในนั้นมีศพเด็ก อุ้ยแล้วเสียงตะกุกตะกักกุกกักกุกกักที่ได้ยินอะ เออเขาเชื่อว่าอย่างนั้น เขาเชื่อว่าอย่างนั้นอะไปตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยนะคะนี่เป็นอาคารพาณิชย์อ้าว ก็วิญญาณเหรอ อ๋ อ
รามสามนะคะตำรวจสน.
และลักษณะตายมาแล้วนานด้วยเพราะ เนื้อติดกระดูกเท่านั้นเอง คือเหลือแบบ แห้งกรังแบบนี้อายุน่าจะประมาณ ห้าถึงหก เดือนเท่านั้นเองและช่วงที่เปิดออกมาเขาบอกเหม็นคละคลุ้งไปหมดเลยค่ะจากการสอบสวนนายชินวัฒน์หาเรือนมิตร อายุสามสิบปีคนที่มาเช่าอาคารเขาบอกว่าผมโอ้ ตายๆ มาเช่าอาคารเพื่อทำธุรกิจเกี่ยวกับรับส่งพัสดุลงทุนกับเพื่อน

ก่อนที่จะขึ้นไปทำงานต่อแล้วก็สุดท้ายมาเจอศพเด็กนี่แหละเอาฟังเสียงเจ้าของคนที่ไปเช่าอาคารค่ะ มีเหตุการณ์อะไรที่เจออยู่ในอาคารนี้บ้างครับ ก็มีลืมปิดไฟครับ แล

ก่อนหน้าที่คุณชินวัฒน์จะไปเช่าเนี่ยเขาบอกว่ามีคนเกาหลีมาเช่าเปิดสปาแล้วก็ค้างค่าเช่าไปตั้งหกเดือนหลังจากนั้นหนีหายไปเลยนะคะ
ทิ้งเตียงทิ้งฟูกเอาไว้ซึ่งคุณชินวัฒน์บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปบริจาคทำวัด
เบื้องต้นตำรวจก็ให้แพทย์นิติเวชค่ะ
นำชิ้นส่วนกระดูกไปตรวจสอบที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลจุฬานะคะ
สอบสวนหาผู้ที่เกี่ยวข้องกับศพเด็กศพนี้ต่อไปค่ะ
แต่เบื้องต้นก็คงต้องทำบุญให้กับศพเด็กศพนี้หน่อยเนอะ
ให้เขาไปสู่สุขตินะฮะครับ